ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ
สั่งเร่งล่าตัวคนร้ายสวมเสื้อกันฝน
บุกใช้มีดจี้ชิงเงินในร้านสะดวกซื้อกลางตลาดท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ห่างจากป้อมตำรวจประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเอง
วาดเงินสดไปเกือบ สี่พัน บาท แล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลครับ
นี่คือนาทีที่คนร้ายเป็นชายฉกรรจ์นะครับสวมเสื้อคลุมกันฝนสีฟ้าเต็มตัวแบบนี้
สวมหมวกไหมไอ้โม่งสีแดง ปิดบังใบหน้า แล้วก็เดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาตลาดท่าศาลา
แล้วก็ตรงไปที่หน้าเคาน์เตอร์ ชักมีดปลายแหลมความยาวประมาณ ห้า นิ้ว
ออกมาจี้ขู่บังคับไม่ให้พนักงานขัดขืน
จากนั้นได้บังคับให้นางสาวแสงรศรีแสนทอง ซึ่งเป็นพนักงานเนี่ยนะครับ เปิดลิ้นชักเครื่องเก็บเงินออกทั้งสองเครื่อง
ก่อนที่คนร้ายจะกระโดดขึ้นไปยืนบนเคาน์เตอร์ แล้วก็ล้วงหยิบเอาธนบัตร รวมเป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
แล้วก็โดดลงจากเคาน์เตอร์ วิ่งออกจากร้านไปขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ในซอยด้านข้าง
แล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลใช้เวลาลงมือประมาณสองนาทีครับ
เรื่องนี้พลตำรวจโทเทสาสิริวาโท ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด
ซึ่งเดินทางไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชได้รับรายงานเหตุ
และก็สั่งกำชับให้ตำรวจสภ.ท่าศาลาเร่งติดตามจับคนร้ายคดีนี้มาดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะก่อเหตุอุกอาจกลางตลาดท่าศาลา ห่างจากป้อมตำรวจและที่ว่าการอำเภอท่าศาลาแค่ หนึ่งร้อย เมตรเศษนะครับ